เดตล่าสุดเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เองนะคะ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยค่ะ
ได้แต่งตั้งอากิระนิชิโนนะคะเป็นกุญสือช้างศึกทีมชาติไทย

ซึ่งก็เป็นไปตามแผนก่อนที่จะมีการจับสลาก
การแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สี่สิบ ทีมสุดท้ายโซนเอเชีย
ที่จะมีขึ้นในช่วงเย็นวันนี้นะคะ

ได้ทำการประเมินสถานการณ์ว่า
ทีมชาติไทยมีโอกาสจะเจองานหนักเบาขนาดไหนนะคะ

ก็มีขึ้นเวลาสี่โมงเย็นตามเวลาประเทศไทยนะคะ

คัดเอาทีมแชมป์ทั้งแปดกลุ่ม

เข้าสู่รอบสิบสองทีมสุดท้าย

ก็จะได้สิทธิ์เข้าสู่การแข่งขันรอบสุดท้าย
ในศึกเอเชียนคลับ สองพันยี่สิบสาม ที่จีน
เป็นเจ้าภาพด้วยเช่นเดียวกันค่ะ

ก็ยังได้สิทธิ์ในการแข่งขันรอบคัดเลือกเอเชียนคลับ สองพันยี่สิบสาม ค่ะ

ที่เป็นระดับท็อปของเอเชียสูงมากเลยค่ะ
ทีนี้ลองมาดูการจับสลากนะคะ
หากออกมาในรูปแบบที่งานไม่หนักมากที่สุดสำหรับทีมชาติไทย

ก็คือโถที่หนึ่งเป็นจีนเวียดนามไทยมาดีฟแล้วก็ศรีลังกาตามลำดับนะคะ

โอกาสที่ทีมชาติไทยจะผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายได้มีสูงมากเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าทำผลงานได้ดีกับจีนหรือเวียดนาม
ส่วนทีมในโถที่สี่และโถที่ห้าอย่างเมาดีฟและศรีลังกา
ทีมชาติไทยน่าจะการันตี สาม คะแนนทั้งไปและกลับค่ะ
ส่วนรูปแบบที่ทีมชาติไทยถ้าเจอแบบนี้คืองานหนักที่สุดเลยนะคะ
ก็คือในโถที่หนึ่งค่ะเจออีรานหรือว่าญี่ปุ่นนะคะ
ที่สองเป็นอีรักษ์โถที่สี่คือคูเวทโถที่ห้าคืออินโดนีเซียค่ะ
ถ้าออกมาในรูปแบบนี้จริงนะคะนับว่าเจองานหนักมาก
เพราะแต่ละทีมที่เจอเหนือกว่าไทยมากนะคะ
แถมทีมที่อยู่ในอันดับที่ต่ำกว่ายังมีฝีเท้าไม่ได้ห่างจากเรามากนักค่ะ
ส่วนการจับสลากที่ถ้าสมมติว่าเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะ
จะมีอุปสรรคในเรื่องการเดินทางค่ะ
นั่นก็คือโถที่หนึ่งเป็นอิราณโถที่สองเป็นเลบานอนหรือว่าคีกิสถานนะคะ
ที่สี่เป็นเติร์กมินิสถานและโถที่ห้าคือกวมค่ะ
ซึ่งประเทศทั้งหมดนี้นะคะเป็นประเทศที่มีระยะทางไกลจากประเทศไทยนะคะ
แล้วก็ไม่มีไฟล์ทบินตรงจากไทยไปด้วย
ก็เลยต้องมีการเตรียมการอย่างดีอาจจะเหนื่อยเรื่องการเดินทางค่ะ
ส่วนถ้าจับออกมาในลักษณะรูปแบบของการชำระแค้นนะคะ
ทั้งหมดนี้ที่เห็นนี่เป็น อดีตคู่ปรับเก่าของเราทั้งนั้นนะคะ

ที่สี่มาเลเซียและโถที่ห้าอินโดนีเซียนะคะ
ถ้าจับออกมาแบบนี้แฟนฟุตบอลคงตั้งตารอค่ะ
เพราะว่าอยากจะเจออยากจะชำระแค้นกันนั่นเอง
ส่วนรูปแบบอีกหนึ่งรูปแบบที่น่าสนใจก็คือเป็นทีมที่ทีมชาติไทยไม่คุ้นเคยฝีเท้าค่ะ
นั่นก็คือโถที่หนึ่งกาต้าโถที่สองคีกิสถานโถที่สี่เติร์กมินิสถานและโถสุดท้ายมองโกเลียนะคะ
ทีมทั้งหมดที่ว่ามานี้นะคะเป็นทีมที่ทีมชาติไทยแทบจะไม่ได้เจอ กันกับสี่ทีมนี้นะคะ
ในรอบทศวรรษหรือว่าสิบปีในเกมอย่างเป็นทางการเลยค่ะ